คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเมื่อช่วงเช้ามืดค่ะตีห้าของวันนี้
ตำรวจสพท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่แบบนี้แล้วก็ที่ถูกยิงเนี่ยเป็นเหมือนปืนลูกซอง
คนที่ถูกยิงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านเขาน้อยตำบลท่าตะโกค่ะ
นายมานะอยู่จันทร์อายุห้าสิบสาม เสียชีวิตคาคันนาแบบนี้เลยอะค่ะ
ตอนที่กำลังสูบน้ำเข้านาอยู่เลยนะคะกระสุนเนี่ยเข้าเหนือราวนมด้านซ้าย
แปดแผลนะคะเป็นปืนลูกซองอะค่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่า
คนร้ายโอ้โหไม่ทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้เลย
ผู้ใหญ่บ้านที่ถูกยิงตายก็ไม่เคยมีศัตรูอะไรที่ไหนตอนนี้กำลังเร่งหาสาเหตุอยู่นะคะ
คือนายมานะเนี่ยนอกจากเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนมีฐานะค่ะ
มีรถสิบล้อมีรถแบ็คโฮแล้วก็ที่เกิดเหตุก็เป็นนาข้าวของนายมานะเอง
ภาพนายมานะคือภาพซ้ายมือนี้นะคะครับวันนี้ก่อนที่จะถูกยิงเนี่ยค่ะ
นายมานะออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลย ขับรถไถเป็นรถไถเล็กพ่วงอะนะคะ
นำเครื่องสูบน้ำมาด้วยจะสูบน้ำเข้าหนาตอนนั้นคนร้ายน่าจะซุกซ่อนตัวอยู่
แล้วก็ออกมาเอาปืนลูกซองยิงแบบระยะประชิดเลยค่ะ กระสุนปืน เจาะเป็นกระจุกเลยนะ
เข้าเหนือราวนมด้านซ้าย นายมานะ ล้มหงายตายคานา
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานักข่าวของเราก็เดินทางไปที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาน้อยหมู่ห้า
อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะครอบครัวกับญาติเตรียมงานศพด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะภรรยาของผู้ใหญ่มานะ ร้องไห้ไม่หยุด
รับไม่ได้กับการจากไปของสามีแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะคะ
ดอกรักเย็นฉ่ำคู่เขยของผู้ใหญ่มานะอาคารเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้ามืด
ผู้ใหญ่มานะก็ขับรถไถเล็กออกจากบ้านนำเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำเข้านา
ไปกับในลอยพ่อตานะคะแต่ว่าระหว่างทางเพื่อนของในลอยเนี่ย
เรียกให้แวะกินกาแฟด้วยกันคุยกันในลอยพ่อตาก็เลยปล่อยให้ผู้ใหญ่มานะ
ล่วงหน้าไปที่นาก่อนผ่านไปแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับมีคนรีบมาบอกว่าเห็นมีคนตายอยู่ในนาของในลอย
ก็เลยรีบไปดูอ้าว คนที่นอนตายก็คือผู้ใหญ่มานะ
ถูกยิงตายอยู่ในหนานายดอกรักบอกว่าคนยิงน่าจะรู้ว่า
ผู้ใหญ่มานะทำอะไรยังไงกี่โมงบ้างก็เลยรู้ว่าผู้ใหญ่มานะ
น่าจะไปนาตั้งแต่เช้าวางแผนดักซุ่มแล้วก็ยิงระยะประชิดเลยนะคะ
ภรรยาของผู้ใหญ่มานะนางฉลาวอยู่จันทร์อายุสี่สิบแปดบอกว่า
ผู้ใหญ่เองไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเป็นที่รักของลูกบ้านทุกคน
ไม่มีปัญหาเรื่องการเมืองท้องถิ่นเรื่องธุรกิจก็ไม่มี
ผู้ใหญ่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยนะคะว่ามีปัญหาอะไร
คือภรรยาบอกนึกไม่ออกว่าทำไมคนร้ายถึงมาลงมือก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้จะสงสัยใครเพราะไม่รู้เลย
เขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังว่าเขาทะเลาะกับใครมีเรื่องอะไรกับใคร

เขาบอกว่าชาวบ้านยังชมเขาเลยว่าผู้ใหญ่นะเนี่ยดูดน้ำให้ลูกบ้านทำนาเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขายังเขายังภูมิใจเขาบอกว่าพี่เป็นผู้ใหญ่อะพี่
ทำความดีพี่ภูมิใจ อยากจะถามว่ามึงมาฆ่าผัวกูทำไมมึงมายิงผัวกูทำไม เขาไม่ทำอะไรให้มึงผู้ใหญ่เขาทำแต่
ความดีเขาไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร อยากจะถามมันเนี่ยว่ามึงทำไมมึงเพราะเหตุอะไรมึงถึงมาทำได้ถึงขนาดนี้ก็อยากให้ตำรวจเร่งจับผู้ร้ายให้ได้ไวๆที่สุด ความหวังอยู่ที่
ภรรยาบอกนึกไม่ออกนึกไม่ออกจริงว่าทำไมคนร้ายถึงมายิงสามีตัวเองเนี่ยนะคะ
นายนพดลธรรมมุณีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านเขาน้อยก็บอกว่า
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่มานะเป็นที่รักของชาวบ้านไม่เคยมีปัญหาอะไร
ประเด็นเรื่องของการแย่งชิงน้ำในพื้นที่อันนี้ก็ไม่มีตัดไปได้เลย

ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นประเด็นเรื่องของการชิงแย่งชิงน้ำอะไรกันหรือเปล่า
แต่เขาคิดว่าไอ้ประเด็นนี้น่าจะเป็นการเบี่ยงประเด็นมากกว่า
ไม่น่าจะใช่ค่ะ ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะครับสามารถ
คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ข้อมูลมาว่า
ผู้ใหญ่มานะเนี่ยค่ะเคยบอกว่า
ถ้ามีการเปิดรับสมัครเลือกตั้งอบตเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะลงสมัครแข่งขันทันที
แล้วก็เคยทะเลาะกับคนที่สูบน้ำเข้านาในหมู่บ้านเดียวกัน

ก็เคยก็เคยจริงเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าแนวทางการสืบสวนหาตัวคนร้ายเนี่ย
ก็ขอแบ่งออกเป็นหลายประเด็นแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยว่า
สาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะตำรวจสภ.ท่าตะโกบอกว่า
อยู่ระหว่างการหาเบาะแสของคนก่อเหตุเบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่
มขัดแย้งทางธุรกิจเพราะว่าผู้ตายเนี่ย
ที่จะชนะการประมูลสัมปทานเส้นทางขนส่งเหมืองแร่
ปมขัดแย้งทางการเมืองเรื่องการเมืองท้องถิ่นก็เป็นไปได้
ความขัดแย้งเรื่องของการแย่งกันสูบน้ำกับคนในหมู่บ้านก็เป็นไปได้
คือหลายเรื่องมันเป็นไปได้หมดแล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
อาจจะเป็นไปได้ซึ่งต้องมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมก็คือ
อาจจะเป็นการฆ่าปิดปากครับเพราะว่าจุดที่ผู้ใหญ่มานะถูกยิงเนี่ยค่ะ
เป็นจุดที่มีการนัดส่งยาเสพติดกันเป็นประจำก็เลยอาจจะเป็นไปได้
ว่าผู้ใหญ่มานะตอนที่ไปนาจะไปสูบน้ำเข้านาอาจจะไปเห็นไปรู้อะไรหรือเปล่า
ก็เลยถูกฆ่าตอนนี้ก็เลยวางประเด็นเอาไว้หลายเรื่องเลยนะคะ
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ก็ยังไม่รู้เป็นเรื่องอะไรนะฮะตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ